ติดตามประเด็นทางเศรษฐกิจกันบ้างครับ
ใช่ค่ะ เรื่องของการโดยสารการเดินทางทางอากาศนั่นเอง
ทั้งการบินไทยสุวรรณภูมิ
คือการบินไทยเขาเพิ่งประกาศออกมา
งดเว้นเรื่องของค่าธรรมเนียมในการเปลี่ยนแปลงตัวโดยสารนั่นเองนะคะ

เรื่องของการอำนวยความสะดวกช่วงสองเดือนนะคุณ
ในการที่จะปิดซ่อมทางวิ่งที่สุวรรณภูมินั่นเองนะคะ
ติดตามข่าวสารนี้พร้อมกันค่ะคุณผู้ชม
วันแรกของการปิดก็คือเมื่อวานนี้

ต้องวางแผนเรื่องของการเดินทางเพราะว่าอาจจะล่าช้า

โดยเมื่อวานนี้การให้บริการของท่ากัศยานสุวรรณภูมิ

ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ
หลังจากที่ได้เริ่มปิดพื้นที่ปรับปรุงทางวิ่งเป็นวันแรก
โดยนายศิโรธดวงรัฐผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
บริษัทท่ากาศยานไทยหรือว่าทอทเปิดเผยข้อมูลนะคะ
บอกว่าจากการตรวจสอบยังไม่พบปัญหาเที่ยวบินล่าช้า

แม้แต่ว่าชั่วโมงเร่งด่วนที่มีผู้โดยสารจำนวนมาก
เข้ามาใช้บริการก็ยังไม่ดีเล
แต่ยอมรับนะคะว่าในวันต่อไปอาจจะเกิดความล่าช้าขึ้นมาบ้าง
ซึ่งก็มีปัจจัยทั้งเรื่องของสภาพอากาศเอ่ย

เบื้องต้นทางบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทย
ก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญ
ด้านของการจัดการจราจรทางอากาศ

คือเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ให้มากยิ่งขึ้น
เพื่อที่จะจัดเที่ยวบินขึ้นลงได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ขณะที่ทางด้านนางอุศนีแสงสิงแก้ว
รักษาการกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทย

บอกว่าได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมการเปลี่ยนแปลงบัตรโดยสาร
สำหรับผู้โดยสารที่ต้องต่อเที่ยวบินไปยังจุดหมายปลายทางอื่น

ตั้งแต่ สาม มีนาคมก็คือเมื่อวาน
จนถึง สอง พฤษภาคมนะคะ
นอกจากนี้ก็ได้จัดพนักงานไปดูแลผู้โดยสาร
ที่ต้องเดินทางต่อเที่ยวบินบริเวณประตูเครื่องบิน

แล้วก็นำผู้โดยสารไปยังจุดต่อเที่ยวบิน
รวมถึงมีการประสานกับหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง
เพื่อขอให้นำเครื่องบินที่มีผู้โดยสารต่อเที่ยวบิน
เป็นจำนวนมากลงจอดในเวลาใกล้เคียงกับตารางการบินปกติ
ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองค่ะครับ